เช่นเดียวกันกับที่ขอนแก่นครับก็ต้องจับให้ได้ครับ
อันนี้คือ ความผิดเนี่ยมันเห็นแล้วแต่หลักฐานเนี่ย
เสียดายว่าวงจรปิดไม่ค่อยมีแถวนี้ไงตรงนี้เป็นลานจอดรถ
แต่ว่าเดี๋ยวก่อนรถล้อหายไปไหน
ใช่ครับถูกถอดล้อไปครับโดยหัวขโมยฮะ
ลานจอดรถนี้อยู่ในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่นครับ
วันห้าคันนะฮะที่ โดนถอด ล้อไป เป็นรถยนต์สี่มอเตอร์ไซค์หนึ่งครับ อื้อ ฮื อ
ในผู้เสียหายครับเขาบอกว่าเขาขับรถยนต์มาจอดเอาไว้
ปรากฏว่าอ้าวโดนถอดล้อไปสองล้อเลยอะ
บางคันนี่คือฝั่งซ้ายทั้งล้อหน้าและล้อหลังอย่างเช่นคันนี้ครับเห็นไหมฮะ
กลับมานี่คือช็อกนะแบบนี้แล้วจะขับรถต่อยังไงล่ะเนี่ย เนี่ยนะครับ นั่นสิ
เมื่อ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ครับโดนถอดล้อไปสองล้อยังจับคนร้ายไม่ได้
พยาบาลเจ้าของรถชื่อว่าคุณสิริประภาบอกว่า
ช่วงเช้าสิบเจ็ดกุมภาเนี่ยนะฮะมีรปภโทรมาบอกว่า

ล้อหายไปฝั่งซ้ายทั้งคู่ครับ

เครียดก็คือ เนี่ยแจ้งประกันเคลมอะไรต่างๆแล้ว
เดี๋ยวต้องซื้อล้อมาใส่ใหม่

แล้วถ้าหากว่าซื้อล้อแบบขนาดเดิมราคามันแพง
ต้องซื้อขนาดกว้างกว่าเดิมนิ้วหนึ่ง

คือไม่อยากจะจ่ายแพงมากอะพูดตรงไม่มีตังค์มาก อืม

เห็นกระบะดำต้องสงสัยมาจอดเทียบเทียบเคียง
ตอนแรกคิดว่าเป็นช่างมาซ่อมรถ

รู้อีกทีอ้าวเอาล้อไปแล้ว

ล่าสุดที่นักข่าวลงพื้นที่ไป

เราลงไปบริเวณลานจอดรถตรงนั้นเป็นลานดินนะฮะ

มันก็จะมีต้นไม้ให้ร่มเงาใช่ไหมครับ

เดี๋ยวลองดูนะครับบรรยากาศที่ลานจอดรถ

ป้ายเขาจะมีการตั้งเตือนเอาไว้เลยว่า
ห้ามจอดรถทุกชนิด

ถ้าฝ่าฝืนล็อกล้อ
มันจะมีป้ายเตือนเอาไว้ว่าจะมีจุดโซนไหน
ที่เขาเอามาห้ามจอดอะไรต่างเนี่ยนะฮะ

ตรงนี้ห้ามนะฝ่าฝืนโดนล็อกล้อนะ

อดล้อไม่น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของทางหน่วยงานตรงนี้หรอกครับ

แต่ว่าเป็นใครตำรวจต้องจัดการนะครับ

บุคลากรประชาชนขับรถมาจอดกัน

ก็จะมาหาหมอทั้งหมอทั่วไปหมอฟันอะไรต่างเนี่ย

เพราะวงจรปิดมันมีแค่จากบริเวณตึกไง
ตรงนี้มีแต่ต้นไม้เลยไม่ได้มีการติดกล้องอะไรต่าง
รถยนต์หลายคนเดือดร้อนเอามากๆเลยนะฮะ
แม่ค้าแม่ค้าคนหนึ่งบอกว่า
เห็นมีมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างมาเหมือนกับซาเล้งอะครับ
เสียงดังมาเลยไม่รู้เหมือนกันว่าใช่หัวขโมยไหม
แต่หลังจากที่เขาไปแล้วอ้าว
เฮ้ยล้อรถหายเหรอเนี่ย
พี่เขาขายส้มตำไก่ย่างมา ยี่สิบ ปี
เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ครั้งแรกครับ

แกนอนอยู่แกก็ไม่เห็นติแม่
บ่รู้เพราะว่าผู้หนึ่งนอนในรถ

แต่เราก็ไม่ได้สนใจเพราะว่าเราเฮ็ดของขาย
ทางคดีนะครับผู้กำกับการสภ.เมืองขอนแก่นบอกว่า

เพื่อหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีโดยเร็ว

ก็หวังว่าตรงอื่นจะมีภาพที่สามารถนำไปสู่การจับกลุ่มได้นะครับ

เขาอยากให้ทางเจ้าหน้าที่มาคอยตรวจตราอยู่บ่อยด้วย
เพราะว่าคนมาจอดตรงนี้เยอะเพราะใกล้กับโรงหมอโรงพยาบาลไง